เปิดฟลอร์เปิดเวทีรอม่วนกันเลยนะคะ
บอกแล้วหมอลำยุคใหม่นิวเจนนะคะ
คณะอีสานนครศิลป์กับผลงานชุดล่าสุดปั้นดาวให้ แผ่น ดิ น ให้ แผ่น ดิน
มีฝันมีไฟมีใจลูกทุ่ง
เป็นทุนส่งแห่งบำรุง คนพุ่งมุ่งสู่งานศิลป์
เวทีแห่งฝันทอดผ่านมาถึงท้องถิ่น
ปั้นคนลูกทุ่งติดดิน เป็นศิลปินติดดาว
อีสานนครศิลป์มาแล้วเด้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ

พอความมั่นใจมายืนหน้าไมโคร
ดาวเสียงมีทุกชุมชนได้สิทธิ์เดินไต่ดวงดาว
ทีแห่งฝันแล้วยืนยันว่าท้องถิ่นไท
ลูกคอบ่าวสาวขับขานเพลงลูกทุ่งไทย
บอกกลัวแพ้พ่ายขอได้ทำสิ่งที่ฝั
คู่แข่งคนสำคัญคือตัวเฮาบ่ใช่ไผ
ก้าวขึ้นเวทีบอกชื่อนี้มาจากไส
นั่นคือความภาคภูมิใจสำหรับคนเป็นศิลปิน
ลูกทุ่งบ่สูญหายความเป็นไทยบ่สูญสิ้น
ส่งเสียงสืบงานศิลป์บอกแผ่นดินหากิน
ปลดของพวงมาลัยด้วยแรงใจศรัทธา
เสียงเพลงฮักบ้านนามีแห่งกว่าบนเส้นทางไกล
น้องใหม่ในวงการเป็นสะพานเชื่อมทางใจ
นำศิลปะไทยๆสู่สากลตลอดกาล เชิญ อะเชิญ มา
เป็นดาวของแผ่นดินประดับถิ่นภูมิลำเนา
ส่องแสงบอกเรื่องราวสู่สากลให้คนได้ยิน
ลูกทุ่งบ่สูญหายความเป็นไทยบ่สูญสิ้น
ส่งเสียงสืบงานศิลป์บอกแผ่นดินหาดินไทย
โปรดของพวงมาลัยด้วยแรงใจศรัทธา
ดาวเสียงเพลงฮักบ้านนามีแห่งกว่าบนเส้นทางไกล
น้องใหม่ในวงการเป็นสะพานเชื่อมทางใจ
นำศิลปะไทยๆสู่สากล

เกียรติอย่างยิ่งกับรายการของเราอีสาน
เป็นใครกันบ้างช่วยแนะนำตัวกันหน่อยเอาเริ่มจากสาวสวยคนแรกก่อนเลย
สวัสดีค่ะ อายปริตาอีสานนครศิลป์ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ ตาอีสาธิตอีสานนครศิลป์ครับ
สวัสดีครับจุยนิธิชัยอีสานนครศิลป์ครับ สวัสดีครับนนท์อดิรุธอีสานนครศิลป์ครับ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าอีสานนครศิลป์ชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อน้องใหม่แต่เชื่อเหลือเกินว่าเข้าไปอยู่ในหัวใจของใครหลายๆคนเรียบร้อยแล้วยึดพื้นที่กันมาเรียบร้อยแล้ว
คำว่าเป็นหมอลำนิวเจนยุคใหม่อะไรยังไงเนี่ยอธิบายหน่อยมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ลี่ฟังหน่อยลูกอะ ก็
วงเรานะคะเริ่มต้นมาจากเป็นอ่าอีสาน New Gen นะคะ ก็จะมีการออดิชั่นแบบ gen ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็อย่างอย่างอย่างพี่จุ้ยนนท์แล้วก็ตาอีจะมาในของ New Gen มาก่อนค่ะ ส่วนส่วนไอจะมาเป็นของอ่าอีสานนครศรี ครับ
แล้วค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ของวงเราก็คือหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่น
ไปเลย แต่ว่าเราก็จะมีการแบบ โชว์แบบ แอล จี บี ที คิว แบบเปิดใช่ค่ะ เปิดโอกาสให้ทุกคนที่เป็นตัวของตัวเองได้แสดงออกมาใช่
ก็แบบทำโชว์นี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกัน
หลากหลายมากเลย ใช่ค่ะ
ก็จะแบบเอาเพลงอีสานมาร้องแบบประกอบท่าเต้นเกาหลีไปด้วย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
ดา น้องๆเนี่ยบอกเลยจบปริญญากันแทบทุกคน มีดีกรีกันทุกคนไหน
ไหนไหนใครเพิ่งรับปริญญาตรีมาแบบสดสดร้อนๆเลย น้อง นนท์ค่ะ ยินดีด้วย ค่ะน้องนนท์ล่ะลูก มี ซองบ้างไหมตรุษจีนเพิ่งผ่านไปเดี๋ยวจะให้อั่งเปากันไปเลย เออนะคะเป็นยังไงบ้างลูกเรียน นนท์เอง ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณ ครับเออ
เรียนจบคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับหมอลำยังไงบ้างครับ?
ถือว่าสิ่งผมเรียนสาขาออกแบบนิเทศศิลป์ครับ
ก็คือถือว่าสามารถสิ่งที่ผมเรียนก็คือการออกแบบกราฟิกหรือว่า

ก็สามารถเอามาใช้ตัวเองแบบว่าให้ประชาสัมพันธ์
อันนี้จ้างได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะถาม

จะบอกว่าหนูเนี่ยเป็นลูกทุ่งมาก่อน
แต่ไหนมาร้องหมอลำมันยากนะ
ยากมากค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนคือเป็นสายประกวด
วดร้องเพลงลูกทุ่งแท้มาตลอดเลยค่ะใช่
ก็เลยพลิกมาเป็นหมอลำก็ถือว่าถือว่ายากมากค่ะ
เพราะว่าลูกทุ่งกับหมอลำคือต่างกันเลย

ก็คือลูกทุ่งก็จะเป็นการร้องแบบก็จะมีลูกเอื้อนบ้างใช่ไหมคะ
แต่ว่าหมอลำจะเป็นลูกเอื้อนที่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบแปด ชั้น

หมอลำ มันก็จะประมาณเอ่อ เอ่อ น้องน้องบ่ได้

ขอกาตานจะเว้าดอกสู่ฟัง

สุดยอด สุดท้ายแล้วเห็นว่าวงของเราเนี่ยนะ

ถามต้าอีหน่อยว่าตอนนี้คิวงานเป็นยังไงบ้างคะ

ก็จริงๆอะมีการเจ้าภาพอะมีการจองไปถึงปีหน้าแล้วนะครับ ค่ะ
อย่างเช่นเป็นงานงิ้วที่เป็นประจำปี

ก็มีการเซ็นสัญญาจ้างปีต่อปีไปแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
คิวงานตอนนี้เรียกว่าแน่นแล้วแหละไปจนถึงปีหน้าแล้วนะ
พูดถึงคู่จิ้นหน่อยใครเป็นคู่จิ้นนน
เวลาเป็นคู่จิ้นกันเนี่ยเวลายกมือ

พี่เชอรี่กับพี่พลอยทำให้ดูก่อน สองสาม หนึ่งสองสาม อย่างนี้ หนึ่งสองสาม ลอง ดูลองดู ตอนนี้เรามีบ้านแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้วหรือยัง เออ

เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปสมัครเข้าบ้านนนจุยบ้างแล้วนะ

กันขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยแม่
ว่ามากเลยครับก็คือเวลามีงานก็จะมาหาที่หลังเวที
เต็นท์ตอนนี้มีหนึ่งเต็นท์แต่ ว่าเต็ม แล้วครับแต่ ว่าถ้ามีอีกก็คิดว่าน่าจะเต็มเขา ขิงนะเขาขิง

คืนนึงพี่ขอรู้เลยได้ไหมได้ติ๊บเยอะสุดเท่าไหร่
พวงมาลัยมาลัยน้ำใจ
เยอะไหมคะ ไม่กล้าบอก หลักแสนเคยมีไหมเคยมีหลักแสนยัง เออหลัก
อาจจะถึงครับ ถ้ายัง

ค่ะก็พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากวงอีสานนครศิลป์
อาจจะดูเป็นชื่อใหม่เนาะแต่เรายังมีแม่ๆพี่ๆที่เป็นตำนานของหมอลำนะคะ
พี่เจมส์ยอดไผ่ แล้วก็อีกหลายๆ

มีหลายรูปแบบครบทุกรูปแบบนะคะกับ

ครับผม สามารถติดตามพวกเราได้นะครับ ทางแฟน
จอีสานนครศิลป์แฟนเพจนะครับหรือว่าเฮียหน่อยแฟนเพจบอสโนตแฟนเพจนะ
จริงแล้วเราสามารถ search ว่าหมอลำอีสานนครศรีได้ในทุกๆช่องทางในโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยนะครับ

นิดนึงตาอีนิดนึงนิดนึง

ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม
ฝากหมอลำน้องใหม่มิติใหม่นะครับผมอีสานนครศรีไว้กับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนำเด้อครับ

เอาล่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ จากคณะอีสานนครศิลป์ด้วยนะคะขอบคุณมาก